เพราะว่าที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่น

แก๊งมาลักขโมยอะไรรู้ไหมคะ อะไรครับ
แล้วคืนเดียวขโมยไปหลายตัวด้วย
คุณผู้ชมที่เห็นกันในคลิปเนี่ยนะ

ไม่แน่ใจนะคุณแต่ว่ามองเห็นมุมนี้

แล้วก็ขับไปขโมยมิเตอร์น้ำตามบ้านเรือนต่างกลางดึก
ซึ่งคนร้ายทั้งสองเนี่ยเขาใช้เวลาในการลักมิเตอร์น้ำเนี่ยนะอืม
ใช้เวลาน้อยมากสองนาทีเท่านั้น
แล้วจากเหตุการณ์นี้มันก็เลยทำให้เกิดน้ำอะพุ่งจากท่อเกือบสิบเมตร อ่า
โอ้โหแต่นับว่าเป็นโชคดีของชาวบ้านในพื้นที่นะคะ
ที่เขาได้ยินเสียงน้ำมันพุ่งออกมาเขาก็เลยรีบออกมาดูแล้วไปแจ้ง
กับนางสาวเพ็ญพิราชครุญาติอายุยี่สิบหกปีเจ้าของบ้าน
ให้ออกมาปิดระบบน้ำหน่อยน้ำมันพุ่งขึ้นมา
เธอก็เลยมาเปิดกล้องวงจรปิดดูว่าเอ๊ะสาเหตุที่ทำให้น้ำมันพุ่งขึ้นมาคืออะไร
จนสุดท้ายทราบว่ามีคนร้ายนี่แหละมาตระเวนขโมยมิเตอร์น้ำไปนั่นเอง
แล้วจากการเปิดกล้องวงจรปิดดูก็เลยทำให้รู้ว่า
คนร้ายขโมยมิเตอร์น้ำไปอีกสองจุดนะคะก็คือบริเวณหอพักอีกสองตัว
และบ้านของเขาอีกหนึ่งตัวเนี่ยมิเตอร์ตรงนี้เห็นไหม
ดึงออกไปน้ำมันก็พุ่งออกมาไงคุณตัดไปยกไปใช่ไหมคะ
คือเจ้าของบ้านนางสาวเพ็ญพิราชคนนี้เขาก็คาดการณ์ถึงสาเหตุที่คนร้ายมาลักขโมยมิเตอร์ไปก็เพราะว่า
มิเตอร์บ้านของเขาแล้วก็ที่หอทำมาจากเหล็ก
คือมันมีทั้งเหล็กและทองแดงอะ มันเอาไปไปขายแบบ ร้านขายของเก่าอะ เขาก็ต้องรู้ไง เอาแบบ เหล็ก
อันนี้คือเอาแบบเหล็กไปไงเอาไปขายถูกต้องมันเอาไปขายได้ราคาดีเพราะเหล็กมันราคาดี
ร้านขายของเก่าก็ฝากเตือนหน่อยแล้วกันเนาะคนที่มีมิเตอร์น้ำเป็นเหล็กอะอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึง
มีอะไรดีกุญแจไหมมีครอบไหมไม่รู้แต่เขาก็ต้องมีพนักงานมาตรวจไง
ก็ฝากไปยังเจ้าหน้าที่แล้วกันตามจับให้ ได้ มิจฉาชีพใช่ แล้วก็
ฝากร้านขายของเก่าเนอะถ้ามันมิเตอร์น้ำแบบนี้มันขายได้
ถ้าเห็นแล้วรู้แล้วล่ะเอาจริงคนรับซื้อของเก่าเขาจะรู้
ทีขายหลายอันผิดปกติแล้ว
ก็แจ้งเบาะแสเป็นเจ้าหน้าที่ได้นะคะ
คือรับซื้อไว้มันก็เป็นการรับซื้อของโจรอีก